ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่รุ่มภาคกลางนะครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ยังน่าเป็นห่วงอยู่
โดยเฉพาะในพื้นที่รอบนอกตัวเมือง
ตอนนี้มีชุมชนที่ถูกมวลน้ำเจ้าพระยา

แล้วก็ชาวบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งเสริมคันกั้นน้ำ
เพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบอย่างบานปลายนะครับ
ติดตามการรายงานสดได้จากคุณอนุสักภูมิเทศนะครับ
รายงานจากต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอเมืองนครสวรรค์

เช้านี้บริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพญาน้ำ
ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดสองวันที่ผ่านมานะครับ

ได้สร้างผลกระทบให้กับชาวบ้านในชุมชนที่อยู่รอบนอก
เมืองนครสวรรค์เพราะถูกน้ำท่วมนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็มีการเสริมคันกั้นดิน
เพื่อป้องกันน้ำอย่างเร่งด่วนครับ

วันนี้มีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ

ไหลมาจากจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก
ไหลมาสมทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ชุมชนที่อยู่ด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพญา
อย่างชุมชนบางปองชุมชนตลาดใหม่ชุมชนวัตตะแบก
และชุมชนเกาะยมเกาะยวนถูกน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
ประชาชนก็ต้องอบพยพมานอนที่ถนนกันแล้วครับ
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงคือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มีมวลน้ำไหลเข้ามากว่า สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่เขื่อนเจ้าพญามีการระบายน้ำออกไปเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ทำให้มวลน้ำที่เหลือยังคงคงค้างอยู่ที่นครสวรรค์
จนเกิดปัญหาน้ำท่วมนั่นเองครับ
ซึ่งปริมาณน้ำท่วมที่ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงนะครับ
เราได้สอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงมาตรการในการรับมือนะครับ
นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์บอกว่า
ตอนนี้ได้ออกประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยง

ส่วนชุมชนที่อยู่ด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ยังไม่ถูกน้ำท่วม นั่นก็คือชุมชนวัดเขา ชุมชนเทวดาสร้าง และชุมชนเดชาพัฒนา
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งเสริมคันกั้นน้ำด้วยหินคลุกนะครับให้สูงขึ้นอีกแปดสิบเซนติเมตร
เพื่อที่จะต่อสู้กับมวลน้ำที่กำลังจะเอ่อล้นเข้ามาครับ ด้านตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการอุดท่อระบายน้ำทุกจุดเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้ามา
ท่วมตลาดนะครับและย่านเศรษฐกิจของนครสวรรค์พร้อมกันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ยังได้เดินเครื่องสูบน้ำทั้ง สิบสอง สถานีเพื่อระบายน้ำเสียออกไป
เพราะถ้ามีมวลน้ำใหม่ไหลเข้ามาจะได้ไม่สมทบกันนะครับ
และจะได้ไม่เกิดน้ำท่วมในตัวเมืองนครสวรรค์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้แม้รอบนอกอำเภอเมือง
จะได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับแต่คนในตัวเมืองก็ยังเบาใจได้
เพราะระดับน้ำยังต่ำกว่าเขื่อนที่อยู่รอบตัวเมืองนครสวรรค์กว่าสองเมตร
แต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ก็ยังอยากให้ประชาชน
เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ ซึ่งถ้าไม่มีฝนตกลงมานะครับ
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่านครสวรรค์เนี่ยจะรอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมนะครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับวันนี้ก็จะมีการแจกจ่ายถุงยางชีพนะครับ
จากหน่วยงานของภาครัฐ วันนี้ก็จะไปที่ชุมชนบางปอง
ชุมชนวัดตะแบก ชุมชนสถานีรถไฟ ชุมชนตลาดใหม่และชุมชนเกาะยวนนะครับ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็สามารถมาเอาถุงยางชีพได้เพราะว่ามีมากกว่าแปดร้อยชุดนะครับ
อนุศักดิ์ภูมิเทศ รายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ